เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันค่ะ

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟอง
ไปดูราคาอาหารทะเลกันหน่อยวันนี้นะคะ
ปลากระพงขาว๑หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วย สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม